ข่าวแรกของเรานะคะไปดูตาม่ำดีกว่าค่ะ
สุขใดไหนเล่านะคะของพี่หม่ำจกมกเนี่ยค่ะ
เท่ากับการอยู่กับหลานสองคนค่ะ
เมื่อหลายปีก่อนตอนที่หลานสาวคนโตน้องนาฬิกาเนี่ยค่ะคนนี้คุณผู้ชม
โดนกระจกหล่นใส่หัวนิ้วแม่โป้เท้าจนขาด
โอ้โหตอนนั้นตาม่ำแบบปริ่มว่าจะขาดใจอะ

ตาม่ำไม่กล้าไปเจอหลานเพราะว่ากลัวติดโควิดนี่แหละค่ะ
อาทิตย์ก่อนนะคะสถานการณ์เริ่มคลี่คลายค่ะ
ตาม่ำกับยายมดค่ะอดใจไม่ไหวเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมภาพที่เห็นคือย่องเงียบไป หาหลานที่บ้าน ไม่มี ผมไม่ได้มัดผม มาเลย
บ้านคุณเอ็มลูกสาวไปเจอก็จะหอมใหญ่หอมไปหลายทอดเลยคุณผู้ชม
ส่วนน้องนาฬิกาหลานสาวคนโตนะคะตอนนี้ก็คุณผู้ชมอย่างเห็นที่ภาพ
โตเป็นสาวแล้วนะคะสวยน่ารักเชียวค่ะ
และล่าสุดเลยนะคะลูกสาวคุณเอ็มบุษราคำค่ะ
ขอเซอร์ไพรส์กลับค่ะนี่เลยค่ะหอบลูกน้อยไปหาตาม่ำ
ถึงบ้านตั้งแต่เช้าค่ะเรียกว่าไปปลุกตาขึ้นมาจากเตียงเลย
วิ่งเข้าไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูโมเมนต์นะคะ
ยายมนต์เขาลงในไอจีกันหน่อยค่ะเนี่ยตื่นเต้นกันเชียว
คุณตาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหาคุณตาเลย ความสุขของคุณตาเลยมาปกเลย มัดผมเหรอ อ้าวทำไมมานอนห้องนี้อะ อ๋อ เดี๋ยวเขามีงานต่อเขาไปงานต่อ อ๋อไม่ใช่ว่ามี something กันนะ
ทะเลาะกันบ้างนิดหน่อย อ่านะคะ คุณเอ็มก็แซวแม่กับพ่อ
เอาหลานไปเยี่ยมกลายเป็นรู้ปัญหาครอบครัวเลยแซวนะคะ
บันเทิงไทยรัฐถามพี่หม่ำค่ะบอกว่าโอ้โหวันนั้นดีใจมาก
วงเงียลุกขึ้นมาคือไม่ได้เตรียมกันเลยนะคะ
หม่ำแกบอกว่าลุกขึ้นมาก็กอดหลานทันทีนะคะแถมบอกเลยนะคะ
หลานทำไมมันน่ารักอย่างนี้ จะยกสมบัติให้ทั้งหมดค่ะ
ถามว่าจะผลักดันหลานสาวเข้าวงการหรือเปล่านะคะ
อันนี้พี่หม่ำบอกว่าแล้วแต่น้องเอ็มละกันลูกสาว
เพราะว่าเห็นแววแล้วลูกสาวหลานสาวคนโตน้องนาฬิกา
เขาโครงหน้าเนี่ยเขาสวยเหมือนพี่หม่ำเลยพี่หม่ำบอกนะว่าซ่านนะคะ
ตอนนี้เตรียมปั้นศิลปินคนใหม่ล่าสุดนะคะจับตาด้วยดีชื่อไรอันค่ะ

จริงแล้วแม่ยกเยอะมากคนนี้จับตาดูให้ดีนะคะ
เคยร่วมงานกับเบลล่ามาแล้วเขาประกาศว่าอยากร่วมงานกับพี่หม่ำ
หม่ำจะว่ายังไงไปฟังหน่อยค่ะ
ก็คงจะมีหลายคนในนั้นนะแต่ที่แน่ๆคือไลอันนั่นแหละไลอันคือไลอันกับจอยกับป๊อปปี้ ก็ทุกคนนะครับก็

เขาอยากร่วมงานกับพี่หม่ำมากรู้สึกไง
ได้เลยมาเลยมาเลยมาคุยกันเลยที่ออฟฟิศเลย
ก็เดี๋ยวอนาคตเนาะพี่เนาะ

ขอบคุณกกหูพี่หม่ำเช่นเคยค่ะ เป็นการ

คุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐเป็นรายการที่สัมภาษณ์พิเศษมาก
หูปลาจมูกปากนะคะเราครบเลยนะคะ

พิสูจน์หลักฐานเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่หม่ำ
เรารู้เลยว่าโครงหูของพี่หม่ำเป็นยังไง
สรุปแล้วนะคะก็คือว่าน้องมาริโอโจ๊กเนี่ย

อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งเห็นบอกว่าตอนนี้เขาเปิดค่ายไง

พี่หม่ำเขาชินหรือยังนะถ้าหลายคนเขาเรียกในห้างในห้าง

เดี๋ยวรอดูนะคะสำหรับศิลปินของในห้างหม่ำกันนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ